ฉะนั้นข่าวแรกจะพาไปดูเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดกาลสินค่ะเขาลงพื้นที่
คือเขาได้รับแจ้งบอกว่ามันมีการเปิดบ่อนพนันไก่ชนท้ายหมู่บ้าน
ค่ะ ฝ่ายปกครองลงไปเลยค่ะ
ไปถึงพื้นที่นะครับคุณผู้ชมไปตรวจพบแล้วมันก็จริงนะคะ
แล้วปรากฏว่าพอไปถึงพื้นที่เนี่ยไปตรวจดูนักพนันโอ้โหนับสิบคนค่ะ
กำลังเล่นพนันไก่ชนกันแบบนี้ค่ะ
พอเห็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกรสินวิ่งแตกกระเจิง
นี่น่าจะเป็นที่มาของคำว่าวิ่งป่าราบ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นฝ่ายปกครองอำเภอเมืองจังหวัดกาลสินนะคะ
ได้มีการสนที่กำลังชุดเฉพาะกิจกองร้อยอาสาสมัครจังหวัดกาลสิน
ทลายบ่อนพนันไก่ชนบริเวณท้ายหมู่บ้านในพื้นที่รอยต่อ
หมู่สิบเจ็ดกับหมู่หกตำบลห้วยโพอำเภอเมืองกาลสิน
พอไปถึงเนี่ยนะไปพบรถยนต์รถจักรยานยนต์จอดอยู่ด้านหน้าหาดพลึบ
เจ้าหน้าที่ก็เลยแสดงตัวเข้าจับกลุ่ม
ทำให้นักพนันวิ่งหนีแตกกระเจิงจากวงการพนันค่ะ
แต่ที่สุดแล้วเจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มได้ทั้งสิ้น
นักพนันสี่สิบสองคนจับกลุ่มได้พร้อมของกลางเป็นเงินสดห้าร้อยยี่สิบบาท
ไก่ชนสองตัวสมุดโพยพนันไก่ชนห้าเล่มและอุปกรณ์การเล่นอื่น
คือที่มาที่ไปของการจับกลุ่มบ่อนการพนันไก่ชนครั้งนี้
ก็เนื่องจากว่าฝ่ายปกครองอำเภอเมืองกาลสิน
เขาได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านบอกว่า
เนี่ยไปดูหน่อยว่ามันมีการเปิดลักลอบ
เปิดบ่อนการพนันไก่ชนท้ายหมู่บ้าน
แล้วก็มีนักพนันเดินทางมาเล่นกันเป็นจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่ตัดสินใจส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่หาข่าว

พบว่ามีการลักลอบเปิดบ่อนพนันไก่ชนจริง
ที่สุดแล้วก็เลยวางแผนเข้าจับกลุ่ม
ดังภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นนี่แหละค่ะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็เลยควบคุมตัวนักพนันทั้งหมด
ส่งให้พนักงานสอบสวนสพเมืองกาลสิน

ร่วมกันเล่นการพนันไก่ชนและพนันเอาทรัพย์สินกันโดยผิดกฎหมายนะคะ
เพราะฉะนั้นแต่ละพื้นที่เห็นข่าวแบบนี้
เห็นเรื่องของการลักลอบเปิดบ่อนการพนัน

ใช่ค่ะเป็นหูเป็นตา ช่วยเจ้าหน้าที่นะคะแจ้งเข้ามาหน้าไลน์นะคะ ใช่ค่ะ
คุณตำรวจเห็นจะได้ไปช่วยจับกลุ่มให้นะคะ